ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะมันเป็นช่วงจังหวะพอดิบพอดี
ทำให้เห็นเป็นแบบหลักฐานชัดเลยนะ
มันมีร้านอาหารกึ่งผับที่ประจวบคิริขันนะคะ

ปรากฏว่าข้างหลังแถวเนี่ย
ทะเลาะกันเอาปืนยิงใส่จนมีคนถูกลุกหลงได้รับบาดเจ็บ

เนี่ยเลยเป็นหลักฐานชัดเลยอะ

ปาร์ตี้กันร้านชื่อทองเนื้อเก้านะคะ
อยู่ริมถนนสายเพชรเกษมชายทะเล
ในตำบลเกิดนพคุณอำเภอบางสะพาน

ก็เห็นเป็นแบบอย่างนี้เลยยิงกันในร้านอย่างนี้ค่ะ
เนี่ยนะที่เขาว่าเห็นคนยิงกันเนี่ย

นางสาวมะลิวัลหวานสนออายุสี่สิบเอ็ดเป็นเจ้าของร้านนะคะ
เล่าให้ฟังว่าได้รับแจ้งจากลูกค้า
ว่ามันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นที่โต๊ะหนึ่ง
อยู่ริมขวามือสุดจากประตูทางเข้า

เธอบอกว่าเธอก็เดินจากเคาน์เตอร์ในร้านออกมาดู

นายอนุรักษ์จงบรรจบอายุสามสิบสี่ยืนอยู่ที่โต๊ะด้านหน้า
ใกล้กับโต๊ะที่นายเสกสรรมุกดาอายุยี่สิบสี่นั่งอยู่
เจ้าของร้านก็เลยไปถามนายอนุรัติ
ว่ารู้จักกับคนในโต๊ะของนายเสกสรรเหรอ
นายอนุรัติบอกว่าไม่รู้จัก
จังหวะนั้นนายเสกสรรก็พยายามส่งแก้วเหล้า

แต่นายอนุรัติไม่เอา นายเสกสรรก็เลยนั่งก้มหน้าอยู่สักแป๊บหนึ่ง
แล้วชักปืนออกมายิงใส่หน้าของนายอนุรัติ
กระสุนเข้าที่แก้มซ้ายเขาค่ะ ครับ
พอก่อเหตุเสร็จยิงเสร็จนายเสกสรรก็พยายามจะหนี
แต่ลูกค้าในร้านเขาช่วยกันนะช่วยกันจับเอาไว้ได้
แล้วก็รุมประชาธรรมจนได้รับบาดเจ็บ
นี่ไงโอ้โห น่วม เลย เนี่ย โอ้โห

แต่ก็สมควรนะพกปืนมาโอ้โหแล้วมายิงเขาอย่างนี้

กปืนมาเที่ยวมากินมาในร้านอาหาร
แล้วมันไม่ได้โดนแค่นายอนุรัติไง
คนหนึ่งเป็นผู้หญิงด้วยอะนางสาวอิทิราธิรามนอายุสามสิบ
เขาได้รับบาดเจ็บที่ปากอะค่ะอืม
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะตัวคนก่อเหตุก็ด้วยเนี่ย
สามคนก็ต้องไปโรงพยาบาลบางสะพาน
นางสาวอิทิราอาการหนักเลยนะคะอืม
คือสาหัสก็ต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลประจวบคิริขัน
ทางร้านเก็บอาวุธปืนไทยประดิษฐ์กระบอกที่ใช้ก่อเหตุเอาไว้ได้
ส่งมอบให้กับตำรวจพนักงานสอบสวนก็จะเร่งสอบปากคำพยาน
อยู่ในเหตุการณ์เพิ่มเติมส่วนคนเจ็บก็ต้องรอให้อาการดีขึ้น
ถึงจะมีการสอบปากคำได้นะคะครับล่าสุดนายอำเภอบางสะพาน
ในอำเภอเลิศยศแย้มพรายก็บอกว่าร้านนี้ปิดไว้ก่อนเลยเบื้องต้น
ห้าวัน รอสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณห้าทุ่มกว่าก็ร้านใกล้ปิดแล้วอะ
แต่มันมีเหตุการณ์ยิงกันแต่ร้านแบบนี้บางทีมันก็ต้องตรวจอาวุธไหมอะ
ก่อนที่จะเข้าไปในร้านแต่มันมันไม่ได้เป็นเทคที่เข้าไปเต้นกัน
ออกมั้ยมันเป็นร้านอาหารที่ดื่มได้ด้วยอะไรอย่างนี้
แต่มันก็ต้องมีอะไรสักอย่างสิ จริงมันต้องเออต้องตรวจก่อนอะ
ไม่ใช่กระบอกเล็กนะที่เห็นจากหลักฐานที่ตำรวจยึดได้เนี่ย
แต่เอาเข้ามานั่งในร้านอยู่อย่างเงี้พอเมามันก็เกิดอะไรขึ้นได้ใช่